จากธนาคารกรุงเทพ

เมื่อวานมีสี่หนุ่มกัญชัยยังไม่จ่ายเงินฉัน
ขอให้ทุกคนร่วมประนามหนุ่มกัญชัยนะฮะ
วันนี้ฉันพยายามไปเก็บเงินที่หนุ่มกัญชัย

พี่หนุ่มเขาอาจจะบอกว่าต้องรอสิ้นเดือนหรือเปล่า

นี่จิกมดดำมาจากรูวิ่งเลย

เหลืออีกยี่สิบนาทีรายการจะเข้าจะไปช่วยยังไงตอนนี้

เรามาเข้าเรื่องเรื่องแรกก็พี่ตูนเลยนะคะ

ก็ออกวิ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ

มีคนมาร่วมเยอะเลยดารานะฮะ
ก็โครงการวิ่งเก้าคนละเก้า

รวมทั้งหมดวันนี้ ห้าสิบสาม กิโลเมตร

ก็จะแบ่งเป็นเซตค่ะสี่เซตนะฮะ
ก็ล่าสุดนี้ทะลุสามร้อยล้านไปแล้ว
วันนี้มีกล้องห้วยไร่มีบิ๊กเดอร์สตาร์

แล้วก็พี่ป่อนัทธวุฒิไปในช่วงท้าย

เห็นหนุ่มกะลาวิ่งแต่เช้าเลยหนุ่มกะลาแล้วก็

อันนี้เช้ามืดเช้ามืดค่ะตีสามค่ะ
ทีมงานเนี่ยตีสองจะตื่นกันโป้งป้างแล้วตอนนี้พี่ไป

ความร้อนทำลายความอะไรต่ออะไรของร่างกายมาก

โครงการนี้นะคะมีทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร
ตอนนี้ระยะทางสะสมพี่ตูนก็วิ่งไปแล้วแปดร้อยกว่ากิโลเมตรแล้วค่ะคุณ
เกือบครึ่งยัง จะถึงยังยังไม่ถึงนี่
ต้องพันหนึ่งสิถึงจะขึ้น อีกน้อยนึง นิดนึงนะ

พี่ตูนก็เดินทางมาพร้อมจุดสตาร์ทที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
คือบริเวณริมถนนเอเชีย๔๐
หน้าปั๊มปตทที่ขุนกระทิงอำเภอขุนกระทิงที่ชุมพร
วันนี้เป็นวันที่สามของการวิ่งในในชุมพรนะฮะก็จะออกจากที่พักคือโรงแรมมรกฏ
ในเขตเทศบาลไปยังปั๊มน้ำมันปตทแม่ฟ้าพินโยขุนกระทิงถนนสายเอเชีย
สี่สิบเอ็ด นี่เขาวอร์มก่อน มีคุณครูมีคุณครูวอร์มร่างกายมีตลอด
มีทั้งไปด้วยมีทั้งวอร์มก่อนแล้วก็วิ่งไปด้วยนะฮะเขาแน่นอนมากนะ
มี พี่ไม่วอร์มพี่ไม่วอร์ม พี่ออกมากี่โมง
โมง ตีสามพี่ไม่ไหว พี่อย่าไปนับเป็นกิโลขอให้นับพี่เป็นเมตรพี่ได้เยอะมาก
เป็นร้อยถ้านับเป็นเมตรนะระยะทางที่วิ่งนะคะคุณพี่เขาเจ็บหลังอยู่นะ
เจ็บขาบ้างมีอ่อนล้าบ้างมีอาการวูบบ้างแต่ว่าที่ไร้แรงหน่อยก็มีฝนตก
และแรงสำหรับเรานะแต่ว่าพี่ตูนไม่แสดงอาการท้อถอยหรือว่าเหนื่อยล้าแต่อย่างใด
วันนี้นะฮะเหล่าดาราศิลปินที่ไปเนี่ยก็ร่วมกันแล้วก็รับบริจาค
จากข้างทางที่คนนำทั้งข้าวของทั้งเงินทองเอามาให้ด้วย

ตีสามแล้วก็มีคนมารอด้วยเหมือนกัน
มีค่ะ คุณรู้เขาดูเขาดูไอ้เนี่ยดูดูไลฟ์อะ เขาก็จะรู้เวลา
เมื่อวานวันที่เขาเริ่มตีสามวันแรกคือวันอาทิตย์ที่ที่พี่ไปเนี่ย
ตีสองมีคนมาแล้วเพราะว่าคนนี้เขาต้องไปลายเส้นทางก่อน
เพราะเพื่อไปตั้งจุดสตาร์ทสต๊อปต่อไปเมียแล้วค่ะ

ตอนนี้นะฮะคนที่มาร่วมเนี่ยเขาก็บอกว่ามี
พวกพวกดาราที่ไปเนี่ยก็บอกว่าที่ไปเนี่ย
แล้วก็ได้แรงบันดาลใจเพราะว่าทำให้ตัวเองสนใจการออกกำลังกายมากขึ้น
แล้วก็มีหลายคนที่สนใจการออกกำลังกายด้วยการวิ่ง

แล้วก็ตั้งใจจะส่งคุณตูนส่งกำลังใจให้ถึงแม่สายจังหวัดเชียงรายให้ได้
กลายเป็นว่าทุกคนหันเริ่มออกมาวิ่งกันเยอะขึ้น

เราจะเห็นคนดังเนี่ยวิ่งกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว
เขาบอกว่าเคย
ถ้าสมมุติคุณอายุสักสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ดขึ้น

เป็นเป็นเคยอ่านหนังสือ เขาบอกว่ามันเป็นการแข่ง วิ่งมาราธอนนี่ใช่ไหม

เห็นไหมเพราะพี่ตูนทีเดียวพี่ไม่เคยคิดจะออกกำลังกายเลย คนเราถ้าไม่เคยเลยอยู่กับพี่เหมียวสิบกว่าปีไม่เคย

สองพันกิโลได้เราวิ่งระดับเมตรต้องได้ เขาบอกว่า
ถ้าสมมุติมันถึงจุดทางตันปุ๊บลองวิ่งเขาบอกไอ้การวิ่ง เดี๋ยวนะคะ เคยเจอสิงโตวิ่งผ่านพระโขนงด้วย เจอคุณสิงโต สิงโตนำ
ใช่ไหม เขาก็สิงโตหุ่นดีมากนางบิว แสดงว่าพี่สิงโตวิ่งอยู่แล้ว
เขาเป็นออกคนออกกำลังกายอยู่แล้วเขาบอกว่าเนี่ยอย่างพี่เนี่ย

คุณเก่งนะห้าร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรสิ

ดึงเก้งกวางกลุ่มหนึ่งไปสนใจพี่โดม
พี่ตูนก็จะได้วิ่งได้ชิวไปเลย

อย่างหนึ่งของตูนบอดี้แลมคือวิ่งไปไหนปุ๊บ
ฉันฉันไม่มีที่นั่งเลยเพราะไข่เค็มของพี่น้องชาวใต้เนี่ยนะ
กล้วยหอมไม่ต้องห่วงเลยเพราะรู้ว่านักวิ่งต้องกินกล้วยหอมนะ

คือชาวบ้านเขาก็จะเอาออกมาให้กันนี่แหละ

พี่ตูนที่ที่พี่ตูนเขาทราบซึ้งนะ
เขาเห็นเขาเห็นทุกอย่างเลยนะฉันยอมรับ
เลยนะผู้ชายคนนี้เห็นกระทั่งรู้ว่าฉันไม่ได้วิ่ง
พี่ใช่ไหมคนข้างๆอะไอ้หมอกล้องบอกว่าคุยกับพี่เขานะเดี๋ยวเขาจะหายไปแล้ว หมอกล้องฮะ กรุณาเรียกคุณหมอกล้อง
ออกสื่อ คุณหมอกล้องคุณหมอกล้องค่ะคุณหมอกล้อง ออกสื่อแต่รับหลังมันก็ไอ้กล้อง เมื่อกี้นี่บอกว่าไก่ย่างที่พี่ตูนได้รับเนี่ยรับรองว่าอร่อยนะ
แม้กระทั่งไก่ย่างเขาก็ไปให้คุณตูนกัน
ของกินอลังการมากเลย
คุณแล้วทีนี้เข้าประจวบนี่จะเป็นอะไรของโอท็อปเขา

ใช่ไหมเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง

เราจะรู้สึกว่าการโดนขโมยอวัยวะเนี่ย

หรือประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศไกลที่เราไป
เขาบอกทุกวันนี้ประเทศไทยเอง

แต่เรื่องนี้ต้องบอกว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ก็ออกมายืนยันว่าไม่มีการขโมยอวัยวะ

นางสุกรยาแล้วก็นางสาว

เป็นพ่อแม่แล้วก็พี่สาวของนาย
พักขพงศ์ตันการหรือว่าน้องเมย์

ที่เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพันธุ์นะคะ
แต่ภายหลังพบว่ามีบาดแผลทั่วร่าง
กระดูกซี่โครงหักสี่ซี่
แต่ที่น่าตกใจก็คือว่าอวัยวะภายในสมองหัวใจ
เพาะอาหารกระเพาะปัสสาวะนั้นหายไป

รวมถึงสมองที่ถูกเปิดกระโหลกเอาสมองออกไป
แล้วก็เอากระดาษทิชชู่ยัดเอาไว้แทน
ซึ่งตามระเบียบต้องคืนมาพร้อมกับศพ
หากจะนำเก็บไว้เนี่ย
ก็ต้องมีจดหมายอย่างเป็นทางการมายื่นให้กับครอบครัวด้วย

เนี่ยเห็นไหมน้องพักขพงศ์
ก็เลยแบบว่าครอบครัวขอเรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ผู้บัญชาการของโรงเรียนเตรียมทหารออกมาชี้แจง
ถึงสาเหตุการเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหารในครั้งนี้
โดยนายพิเชษก็คือผู้เป็นพ่อนะคะ
ก็บอกกับเราว่าที่ผ่านมาลูกไม่เคยบ่น

เพียงแต่รู้ว่าลูกมักเคยถูกลงโทษ

ชีพจรหยุดเต้นไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ
ต่อมาเนี่ยรุ่นพี่นายนั้นก็ถูกปลดชั้นจากหัวหน้าหมวด
แต่ก็ไม่เคยคิดว่าสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้

จึงอยากทวงถามความกระจ่างจากทางโรงเรียนว่าสาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไร
ไม่ใช่เพียงแค่ว่าบอกว่าลูกชายเกิดภาวะหัวใจล้มเหลว
ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นะคะพลเอกทานชัยยันศรีสุวรรณ
บัญชาการทหารสูงสุดก็ได้ชี้แจงกรณีดังกล่าว
บอกว่าไม่ได้เป็นไปตามที่ทางย่ากล่าวอ้าง
จากว่าเมื่อเกิดเหตุเนี่ยทางโรงเรียนเตรียมทหารก็ส่งศพไปชันสูตรนะคะที่โรงพยาบาลพระมงกุฎแล้วก็มีการตัดอวัยวะบางส่วนนำไปผ่าพิสูจน์แต่เป็นเพียงชิ้นส่วนเล็กๆ เท่านั้นเล็กๆแต่เขา บอกหายตอนแรกตาม
คือกระเพาะปัสสาวะหายคือด้วยความที่คุณพ่อเนี่ยสงสัย

ที่เลยสมอง หัวใจ กระเพาะอาหาร กระเพาะปัสสาวะก็หายไป สมองหายหัวใจก็หาย กระเพาะ

เขาว่าอย่างนั้นนี่คือนี่คือสิ่งที่คุณพ่อออกมาบอก
ในขณะเดียวกันที่ทหารออกมาแถลงข่าว
ตัดไปแค่บางส่วนเพื่อจะนำไปพิสูจน์

แล้วก็ไม่ได้มีการขโมยอวัยวะแต่อย่างใด
ส่วนกรณีที่มีผ้าพันแผลอยู่ภายในอวัยวะ
ก็น่าจะเกิดจากการตรวจพิสูจน์ก่อนหน้านี้ของทางโรงพยาบาล
แล้วทางโรงเรียนก็ได้มีการจัดทำพิธีบำเพ็ญกุศลศพ
และชาปนกิจเรียบร้อย
แต่เป็นการชาปนกิจลงเปล่าไม่มีศพ
ซึ่งทางโรงเรียนนั้นได้ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ พิธี

คือพลตรีพลตรีกระหนกพงศ์เนี่ย
ก็ผู้บัญชาการอันนี้ของโรงเรียนเตรียมทหารนะคะ
เมื่อกี้นี้ผู้บัญชาการอาหารสูงสุดออกมาพูดอย่างนั้นนะ

ทีนี้พลตรีกระหนกพงศ์จันนวลก็เป็นผู้บัญชาการของโรงเรียนเตรียมอาหาร
ก็บอกว่าตอนนี้ตนได้เตรียมตัวที่จะเข้าพบกับ
พลเอกทานชายยันศรีสุวรรณผู้บัญชาการทหารสูงสุด
เพื่อจะชี้แจงเพิ่มเติมในเรื่องของรายละเอียดทั้งหมด
พร้อมทั้งกับจะชี้แจงด้วยนะคะให้กับสังคมทราบ
เนื่องจากเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นประเด็นที่สังคมติดตามมาก

ส่วนกรณีที่อวัยวะหาย

ถือว่าเป็นขั้นตอนทางการแพทย์

ในวันที่น้องเมย์เสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติ

ซึ่งตนเองก็อยู่กับพ่อแม่ของน้องเมย์
โดยได้พูดคุยกับคุณพ่อมาโดยตลอด
เราได้แจ้งให้ทางตำรวจนำศพของน้องเมย์
ไปชนะสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาล

ว่าทางคุณพ่อคุณแม่นั้นได้นำศพของลูกชายเนี่ย

ก็เดินทางมาพบกับคุณพลตรีกระหนกพงศ์นะคะ
เพื่อที่จะขอให้ตรวจสอบว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ย

ทั้งนี้ในส่วนกรณีที่ทางพ่อแม่ของน้องเมย์

ยืนยันว่าขั้นตอนของการลงโทษ
เป็นไปตามขั้นตอนทางการอาหารนะคะห้ามแตะต้อง

อันนี้ท่านบอกว่าอย่างนั้น
แน่นอนเบื้องต้นก็คืออวัยวะหายไปเยอะพอสมควร

ต้องรอคำตอบว่าจะหายไปไหน

ใช่ กระเพาะอากระเพาะอาหารหายไปได้ยังไง

เวลามันเอาไปทำอะไรได้เหรอ
แล้วมีอวัยวะที่มันชอกช้ำหรืออะไรพวกนี้ก็ต้องยกออกมา
ไม่ได้ตรวจอยู่ในร่าง
ทั้งสมองส่วนที่ส่วนที่แบบบอบช้ำ
หรือว่าส่วนที่เป็นส่วนสำคัญอย่างกระเพาะมียาพิษไหม

อันนี้คือความรู้จักสารคดีแต่ไม่ได้พูดถึงเคสนี้เคสนี้เนี่ย
แต่พอฟังว่าอวัยวะอะไรแล้วเหมือนกับเอาออกมาพิสูจน์

หัวใจวายไหมว่ามันต้องเอาออกมาดู

จริงเขาบอกว่าลูกชายเกิดภาวะหัวใจล้มเหลว
นี่คือสิ่งที่ที่ทางแรกเขาบอก เขาไม่ได้แหวกแหวกตรวจในร่าง

แต่ว่าพอจะเอาคืนเขาต้องเอากลับเข้าไป
เพราะว่าทางคุณพ่อก็ยืนยันว่าหายไปหลายอวัยวะพอสมควร
ได้โพสต์เรื่องราวของพิตตี้สาวคนหนึ่งฮะ

ทุกวันนี้คนเราเนี่ยจะมีการเขาบอกว่าถ้าจะให้เมาขึ้น

มันจะกินง่ายขึ้นแล้วมันก็จะทำให้เมามากขึ้น
โดยระบุว่าคุณเชื่อไหมว่า
คิดพิเรนอุตริกันอย่างนี้

ถูกหลอกให้กินบราวนี่พร้อมระบุว่า
ตอนแรกตนเองก็ไม่กล้าแจ้งความ
เพราะหวั่นอิทธิพลของผู้ที่หลอกให้กิน
คือคนที่หลอกให้กินเนี่ยมีอิทธิพลพอสมควร เราขอใช้นามสมมติแล้วกันนะฮะนางสาวแนนอายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นพริตตี้
เปิดเผยว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยตนกับเพื่อนนะฮะรับ
บริษัทเครื่องดื่มแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุโขทัย
กระทั่งงานใกล้เลิก

ขนมบราวนี่ซึ่งบรรจุอยู่ในกระป๋องนะฮะ

ขนมเรานี่น่าจะอร่อยกำลังหวาน

จึงทานเข้าไปห้าชิ้น

ต่อมาเขาบอกเบลอเหมือนกับอยู่ใน
พวังเริ่มเคลิ้ม
เบลอจึงกินน้ำหนึ่งขวดใหญ่เข้าไป

แต่นางก็บอกเฮ้ยนางเนื่องจากมัน

ก็โดนกลัวหลอกว่า

น่าจะเกิดจากการแพ้แอลกอฮอล์

เมื่อถึงโรงพยาบาลแพทย์แจ้งว่าเฮ้ยมัน

จึงเข้าพบแพทย์ตรวจปัสสาวะ
เท่านั้นแหละ เมื่อตรวจก็พบว่า

กัญชามันยังค้างอยู่ในร่างกายจำนวนมาก
กินไปห้าชิ้นน่ะ โดยตนเองคาดว่าน่า

นางไม่กล้าไปแจ้งความหรอกเพราะว่า
อิทธิพลจึงมาโพสต์

เข้าแจ้งความที่สพเมืองสุโขทัย

การยุทธการปราบปรามยาเสพติด

มีการรีเอ็กซ์เรย์ใหม่พร้อมขอ

ประสานตำรวจฝ่ายปกครอง
โรงพยาบาลกวดขันตามระเบียบ

ให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายอย่างสูงที่สุด

สถานที่โบร่ำโบราณเยอะที่สุดเป็นเมืองท่องเที่ยว

ให้ครอบคลุมเรื่องนี้อยู่แล้ว
เพื่อให้เกิดความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวด้วย

ใช่ไหมฮะแล้วก็บอกว่าตอนนี้กำลังมีแผนปราบปรามยาเสพติดอย่างหนักเลย แล้วก็จะดำเนินการโรงเรียนสีขาววัดสีขาวกวาดล้าง กดดันอืมอืม
ผู้ค้ารายใหญ่รายย่อยทุกอย่าง
ปรามทั้งหมด อยากรู้ว่าใครคือผู้มีอิทธิพลคนนั้น นั่นสินะมีใครได้
ไปช็อปช่วยชาติบ้างหรือยังคะพี่ไปหรือยังคะ เริ่มไปตั้งแต่นู่นเลยนะ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา เธอแล้วเหรอมด เรียบร้อย
ตอนนี้ก็ยังมีเวลารีบไปกันให้ไวเลยนะคะ

วันนี้มีไอเดียสำหรับคนที่ยังไม่ได้เตรียมของขวัญสวัสดีปีใหม่ฝากลูกค้าหรือว่าไหว้ญาติผู้ใหญ่

จะเตรียมจัดเต็มที่เตรียม

สุดพิเศษจากแบรนด์ด้วย แล้วก็เพื่อเป็นการ
ขอบคุณลูกค้าแบบลูกค้าของแบรนด์ทุกคนเลยนะคะ
ทุกการซื้อกิฟเซตหรือว่ากระเช้าแบรนด์
ครบ ห้าพัน บาท อย่าลืมถ่ายสำเนาใบกำกับภาษี
มูลค่า สองพันห้าร้อย บาท

เรียกว่าซื้อกระเช้าปีใหม่ของแบรนด์ช่วงนี้

นอกจากจะได้ของขวัญปีใหม่ไปมอบแทนความรัก
ความห่วงใยเป็นให้คนพิเศษแล้วเนี่ย

สำหรับไปลดหย่อนภาษีที่เราเราพูดกันว่า
ลดหย่อนได้สูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ
ต้องเลยนะคะเอาเป็นว่ารายละเอียดเพิ่มเติม
ก็สามารถสอบถามได้ที่พนักงานขายของแบรนด์
ห้างทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ

ก็ผู้ได้รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษี
คือผู้ที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ส่วนใครที่ไม่ได้โครงการไม่ได้ร่วมกับโครงการ
แต่ว่าอยากหาของขวัญปีใหม่แทนความรัก

หรือว่ากริปเซตจากปีใหม่ได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ
คนรับก็ชื่นใจด้วยแน่นอน

ที่สองเมื่อก่อนเราจะได้ยินแต่กะลาตาเดียว

สิ่งที่มีมูลค่ามากกว่ากะลาตาเดียว

เจอปุ๊บวันนี้ขายได้ลูกละเกือบห้าพันบาทนะฮะ

กะลาไม่มีตาไม่มีปากไม่มีจมูกเนี่ย

เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
เร็วระดับกิกะบิต บิวตี้บุฟเฟ่ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่
สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยห้าสิบ สาขา

คุณลองไปสำรวจต้นมะพร้าวบ้านคุณ

เขาโชว์มะพร้าวกะลามหาอุด

ปกติมะพร้าวเราซื้อกันลูกละยี่สิบบาท
ถ้าไปซื้อถึงสวนหน่อยก็สิบกว่าบาท
ราคาลูกหนึ่ง สี่พันห้าร้อย บาทฮะ

เป็นยังไงไม่มีตานเลยอุดตันเลยใช่ไหม

เป็นที่เสาะแสวงหาในการทำเครื่องรางของขลัง
แล้วก็หายากยิ่งกว่ากะลาตาเดียวซะอีก

เกลี้ยงเกลาทั้งลูกเป็นกะลาสุดพิเศษ
คือไม่มีทั้งตาแล้วก็ไม่มีทั้งปาก
คือเมื่อวานนี้ประธานการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ชุมชนครองน้อย
คุณสุมาตรอินทมณีเนี่ยนะฮะ

เขาก็พาผู้สื่อข่าวไปดูต้นมะพร้าวที่มี
มะพร้าวที่น่าจะ ตอนนี้ราคาน่าจะแพงที่สุด
ซึ่งมีต้นมะพร้าวอยู่สองต้น ที่มีลูกลักษณะแตกต่างกันไป ค่ะ อ๋อเหรอ
คือกะลามะพร้าวไม่มีตาหรือที่เรียกว่ากะลามหาอุด
เขาจะนิยมนำมาทำเป็นเครื่องรางของขัง
นำมาบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลกับผู้ครอบครองเขาว่ากันอย่างนั้น
ต้นมะพร้าวมหาอุดเนี่ยมีอยู่สองต้นอยู่ในสวนมะพร้าวบริเวณหน้าบ้าน
ซึ่งได้มีมานานตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้ว สืบทอดกันมากว่าหนึ่งร้อยปีนะฮะ
ปัจจุบันเนี่ยตนได้เป็นคนดูแลแล้วก็เก็บมะพร้าวเนี่ยขายให้กับลูกค้าที่สั่งจอง
ลูกละ สี่พันห้าร้อย บาท
เมื่อก่อนมันมีมะพร้าวนี้ออกมาเป็นแบบนี้อยู่แล้วไหม
ไม่รู้เขาบอกมีมาเป็นร้อยปีแต่ในหนึ่งปีหนึ่งปีจะมีทั้งหมด สามสิบถึงสี่สิบ ลูก คุณคิด เท่านั้น
ออกมาตลอดแหละแต่ไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกลูก
สี่พันห้าร้อยคูณสี่สิบเท่าไหร่แองจี้

เนื่องจาก สี่พันห้า สี่พันห้า สี่พันเหรอ สี่พันห้าร้อยเหรอ ใช่ไหม ลูกก็เติมศูนย์ไปข้างหลังก็เป็นก็ประมาณ เนื่องจากมะพร้าวเนี่ยตอนนี้คือต้นมันสูงมากแล้วอะทำให้ออกผลได้น้อยกว่าเมื่อก่อน
ส่วนยอดสั่งจองอย่าไปหวังเต็มทุกปี คือปีนึงเนี่ยคุณจะต้องสั่งจองก่อนก่อนเป็นปี
สำหรับกะตากะตากะลาไม่มีตาเนี่ยหรือกะลามหาอุดเนี่ยเป็นกะลาที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติจะไม่มีตาแล้วก็ไม่มีปากเลย
จะอุดทึบไปหมดทุกจุดซึ่งมีความเชื่อว่าหากผู้ใดมีครอบครองหรือไว้บูชาถือว่ามีของดีอะมีคุณวิเศษในตัวแรงกว่ากะลาตาเดียวหลายเท่า
กะลามหาอุดเนี่ยจะหาพบได้ยากคนโบราณเขาถือว่าเป็นของดีมีคุณวิเศษหลายอย่างเช่นมหาอุดช่วยของป้องกันไฟไหม้ให้โชคให้ลาภแก่ผู้ครอบครอง

เขาบอกว่าตัวเองสำหรับกรามหาอุดที่มีอยู่ที่บ้านนั้นน่ะ
ได้ไปเจออยู่ใต้ต้นไม่มีเปลือกนอกด้วย ไม่มีเปลือก

มีลักษณะกะลาเป็นผิวเงางามไม่มีตา
ตั้งแต่รุ่นพ่อจึงได้เก็บรักษาเอาไว้เรื่อย

โดยมีพิธีการขอคำมาไม่ใช่ลิงนึกอยากจะปีนก็ปีนนะ

คนจะต้องขอเข้ามาแล้วถึงปล่อยลิงขึ้นไปเก็บ
เราก็ต้องใช้ลิงเพราะว่าถ้าสมมุติมันสูงเกินลิง
ลิงมันเอาได้คนปัญหาคือไม่ใช่ขอคำมาเขมอ
มันสูงขนาดนั้นต้นไม้กว่าร้อยปีปีนมาคนตกมาตายไง

ใช่ ลิงพวกนี้มันเลือกเป็นด้วยนะไหนสุกไม่สุกอะ
ครั้งที่ ยี่สิบหก ค่ะ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ
ณฮห้าถึงแปด Impact เมืองทองธานีค่ะ
และการบริการแบบครบวงจรเอาใจผู้บริโภคให้ได้ช็อปสุดคุ้ม
ด้วยโปรโมชั่นกระหน่ำลดราคาสูงสุดกว่า
พร้อมกับรับของสมนาคุณมากมายค่ะ
เมื่อช็อปครบ เจ็ดหมื่น บาท
รับเพิ่มคูปองส่วนลดท้ายใบเสร็จมูลค่าสองร้อยบาท
เมื่อช็อปครบทุก หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะ
รับคะแนนฟรี หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนเมื่อสะสมยอดถึง สองแสน บาทขึ้นไป

จากนี้ยังลดและก็รับสุดคุ้มจากบัตรเครดิตชั้นนำทุกตระกูลด้วยนะคะ
ร่วมกับดอยตุ้งดอยคำและจันกับผัก
สามารถนำใบเสร็จรับเงินมาลดหย่อนภาษีได้สูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วย
ใครอยากไปหาซื้อของแต่งบ้านต้อนรับปีใหม่ ตอนนี้แหละราคาพิเศษสุดๆแห่งปีด้วยนะฮะ
เพราะเขาไปออกงานคู่กันใช่ไหม ครึ่งล้าน คู่กัน ถ้างานคู่อัพ จริงหรือเปล่า
มาดูกัน

โดยปลาหมึกแท้เต่าทองอร่อยทั้งชนิดเส้นบดเต็มตัว
เออเอามาค่ะไหนเล่าสิคะพี่เหมียวค่ะ
คืออย่างนี้เขาก็เลอกันที่ได้มีข่าวเลยโอ้โหตอนนี้ค่าตัวของคู่จิ้นเนี่ยแพงมากเลยจริงหรือเปล่า
ขอแค่ทำงานกับอีกฝ่ายแล้วมีความสุขก็พอ
เมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนนี่แหละค่ะที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
งานวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยนะฮะหลายคนก็มองว่าค่าตัววันนี้นี่หว่า
ยังไม่ถึงขอโทษค่ะ อ่านเป็นวันที่ยี่สิบห้าวันอีกสองวันค่ะอีกสองวัน ถึง วันนี้วันที่
อีกสองวันจะไปเปิดห้างดังเหรอคะแอนจี้เปิดห้างดัง
ชัยค่ะ อ่าอันนี้เอาเอาสิเอาสิ ไม่ก็เป็นนักข่าว เดี๋ยวเขาต้อง ไอ้ที่สารแหน่ เขาบอกว่า ค่าตัวสูงมากเลย แต่เขาบอกเขาเรียกตามปกติเรียกตามเรทงานที่ต้องทำไม่ได้มาไม่ได้มาเรียกเงินให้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
ขยับตัวแล้วได้ครึ่งล้านกับเขาบ้างเนาะ
เธอต้องมีคู่จิ้นเธอต้องมี
อยากจะขยับตัวแล้วได้ครึ่งล้านกับเขาบ้าง

ตายแล้วเกิดใหม่ดีกว่าพี่ว่าง่ายกว่า
ดูไปทายว่าปลายปีนี้เขาจะโดนเบลล่าเท

ไปบอกว่าคือว่าพอเปิดตัวปุ๊บ
ต้องมีข่าวนี้ทันทีฉันแบบนึกแล้วเชียร์

เขาก็เข้าไปที่บ้านของคุณจิ๋มมายุรชัด
ซึ่งคุณจิ๋มมายุรชัดเนี่ยก็คือดาราช่อง๓
ถือว่าเป็นแม่เป็นผู้จัดเป็นอะไร

จากคุณคิมแฟนของหมากเนี่ย

ก็คือลูกพี่จิ๋มลูกคุณจิ๋มนั่นแหละผู้จัด
พี่เขาเล่าทั้งหมดทั้งบ้านเลย

เกิดขึ้นว่าหมากเนี่ยยกพานไปขอขมารา

มีอาจิ๋มมยุรชัดแล้วก็คุณจ่ายศนีอยู่ด้วย
ทางด้านคิมเองก็บอกเฮ้ย

การที่หมากไปขอคำมานั้นถือเป็นเรื่องดี
เขาเองคงตั้งใจไว้ในใจไว้แล้ว
ตนเห็นรูปแล้วก็รู้เรื่องพอกับที่คนอื่นรู้นั่นแหละ
อย่างไรก็ตามตนแล้วก็หมากไม่ได้คุยกันเรื่องนี้

หมากเองก็เลิกเล่นโซเชียลตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้ว
เพราะว่าเขาเตรียมที่จะบวชแบบจริงจัง

ส่วนตนก็เตรียมชุดไว้แล้วที่จะไปงานบวช
แล้วเอาชุดนี้มาออกไม่ใช่ชุดนี้ อันนี้เขาตอบที่งานค่ะ อันนี้น้องคิมตอบที่งานอีเวนต์นั้น จังหวะภาพนี้ดีไงมดดำอ่านถึงตรงนี้พอดี ชุดนี้มางานปั๊บอืม เขาบวช
สิบสองพฤศจิกายนก็จะถึงแล้วนี่
นี้ไงก็พรุ่งนี้ไงวันนี้ยี่สิบเอ็ดอะคุณแม่ พรุ่งนี้ยี่สิบสองแล้วเหรออ๋อนี่
จะสิ้นปีแล้วเหรอเนี่ย ส่วนฉันคิดว่ายี่สิบสามเป็น
แล้วแต่ละคน จริง ตนไม่อยากไปโฟกัสเรื่องหมากกับ

ผ่านมานานแล้ว อยากให้โฟกัสที่หมากตั้ง

พระยาสุเรนนะฮะที่กรุงเทพมหานคร
คือทั้งน้องเจ็ดก็มีแฟนไปแล้วเรียบร้อยสวยงามน่ารัก
ที่ควรมีชีวิตต่อไปแล้วค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะ

ถูกต้องอีกหนึ่งข่าวค่ะคุณเบ้นเรสซิ่งก็แม้ว่าร่างกายจะถูกจองจำอยู่นะคะ
แต่จิตใจก็ยังห่วงหาทำเซอร์ไพรส์ให้กับคุณแพทย์นับประพาด้วย
ครบรอบแต่งงานน่ารักมากพี่ดูสิเนี่ยน้องแพทย์เขาก็ลงเห็นไหมแพทย์เขาก็บอกว่า
แม้ว่าตอนนี้คุณเบ้นเรสซิ่งจะยังถูกคุมขังในข้อหาผัวพันกับ ยาเสพติด นะคะ โอ้ยส่ง ดอกไม้
แต่ว่าอย่างนั้นก็อย่างนั้นเถอะค่ะ
เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนเนี่ยคุณเบนซ์เองก็ไม่ลืมที่จะทำเซอร์ไพรส์
ส่งดอกไม้ไปให้ศรีภรรยาคุณแพทย์นับประพา
เพื่อเป็นการฉลองวันครบรอบแต่งงานด้วยกันนะคะ
โดยที่แพทย์ก็ได้เผยรูปดอกกุหลาบช่อใหญ่

ที่ได้รับมาจากเบนท์เรสซิ่งที่สั่งมาส่งให้แพทย์

วันนี้คือวันครบรอบแต่งงาน๑ปี
รักนะขอบคุณที่ไม่ลืมผู้หญิงคนนี้
ขอบคุณที่ทำให้วันนี้ของแพทย์มันสดชื่น

โดยมีเพื่อนสนิทเข้ามาให้กำลังใจพร้อมกับแฟนคลับเอง
บางคนถึงก็บอกว่าอ่านแล้วไม่รู้ทำไมน้ำตามันไหลออกมา

จนถึงทุกวันนี้ถามว่าแพทย์แกคิดจะพาลูกไปเจอไหม

แต่พ่อเขาไม่พร้อมที่จะเจอลูกเจอ

คืนนี้เรากลับมาเจอกันอีกทีสี่ทุ่ม
เราเชื่อว่าเราพูดถึงเรื่องการมูเตลูจอมขมังเวศทั้งหลาย
เราเคยคิดไหมว่าไอ้พวกอาจารย์ที่ทำของ
ทำเสน่ห์ทำน้ำมันพายไปเอาปั้นเน่ง
ก็คือไปเอากระโหลกกระโหลกมนุษย์นี่แหละ
มาทำปั้นเน่งทำกุมารทอง

ถือว่าเป็นจอมขมังเวทเลยฮะ
แต่บทสุดท้ายของชีวิต

ชีวิตจบพบจุดวิบัติทุกอย่างเลย

กรรมชั่วที่เขาได้ไปทำนู่นทำนี้มา
ถึงขนาดว่าเมื่อตัวเองไปอัญเชิญผีมาทำพิธีเยอะ
ในบ้านใช้คำว่ากองทัพผีเลยแหละ
หนักสุดเนี่ยคนในครอบครัวไล่ตายทีละคนทีละคนทีละคน
ตายแบบทรมานแล้วก็ต้องเป็นมะเร็งตาย
ปิดท้ายนะครับมูขั้นเทพอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ
จะพาไปสักการะหลวงพ่อพระสัยพระศักดิ์สิทธิ์
คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดหนองคายนะฮะ
ห้ามพลาดสี่ทุ่มตรงนะฮะ
เรามาที่ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ทีหนึ่ง
มีเรื่องราวมูมูคุณมูเตรูอะไรเด็ด

ถ้าคุณอยากจะร่วมกิจกรรมกับเรามดดำคุณหนุ่มกัญชัย
และก็อาจารย์ลักษณ์เราไปกันสดเราไปเจอกันตัวจริงเราเลี้ยงทุกอย่าง

หรือส่งมาตามที่อยู่ที่เมื่อกี้เราขึ้นให้ที่บริษัทโพลิพัสเนี่ยนะฮะ
ถ้าชื่อของคุณเรื่องราวของคุณเด็ดจริงเรามาเจอกันสด
ทีมงานเรากำลังดูกันอยู่ว่าแต่ละเรื่องของคุณเนี่ยเป็นยังไง

เยอะค่ะตอนนี้ก็ตอนนี้ผ่านมาได้ได้แล้วห้า ห้ารายชื่อเหลืออีกห้าที่ อีกห้าที่